ความรักวุ่นยังมีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะฮะ
คือเลิกกันไปแล้วนะฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเลิกไปแล้ว
แต่ปรากฏว่าฝ่ายหญิงบอกว่าขอคืนดีได้ไหม

แต่สุดท้ายสาวเจ้าไม่ได้หวังมาคืนดีอย่างเดียว

คุณผู้ชมฟังข่าวนี้กันให้ดี
พี่เอหรือว่านายจำรัฐเริกกำยี

แฟนเก่าเลิกไปแล้วแล้วก็อธิบายนู่นนี่นะฮะ

ผมกับภรรยาอายุประมาณสามสิบปี

แต่สุดท้ายอยู่กันไม่ได้ก็เลิกรากันไป

แต่เมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมานี้เองคุณ
ภรรยาร้องห่มร้องไห้มาขอคืนดี

ภรรยาเนี่ยที่เลิกกันไปนะ
เขาไปคบหาผู้ชายคนอีกคนหนึ่ง
แต่ก็เลิกกับผู้ชายอีกคนแล้ว
พี่เออยากกลับมาหาพี่เอได้ไหม นี่ผู้หญิงคนนี้ถามอยากกลับมาหาพี่เอพี่เอยังรับไหม พี่เอก็ยังรักอยู่ใช่ไหม

เพราะแฟนกลับมาแบบหมดเนื้อหมดตัว

พี่เอก็รับเข้าบ้านพาไปซื้อเสื้อผ้า
ให้มาอยู่ด้วยกันที่จังหวัดชนบุรี

พี่เอบอกว่าโอ้โหผมวันนั้นไม่ค่อยสบายเลย
ผมกินยาแล้วก็หลับพลอยไปเลย
มาอีกทีตอนประมาณตีสองกลางดึก

เอ้าแฟนสาวผมหายไปไหนนะฮะ

สร้อยทองคำน้ำหนักห้าสิบสตางค์ของผม
ผมถอดวางไว้หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง

ตอนนั้นผมคิดอะไรไม่ออกเลย

ไอ้สร้อยเนี่ยเป็นรอง

แต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ

ไปดูแชทที่แฟนสาวคุยกับชายคนหนึ่ง
พบว่ามีการสมรู้ร่วมคิดกันยังไงรู้ไหมคุณ
สมรู้ร่วมคิดตั้งใจจะกลับมาหลอกพี่เอ
เพราะในแชทมีการพูดคุยกันแบบนี้
ฝ่ายหญิงบอกว่าเดี๋ยวจะขโมยสร้อยของเขา
ส่วนฝ่ายชายอีกคนนะก็บอกว่า
ขโมยมาเลยเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับ
ผู้หญิงบอกจะขโมยสร้อยมันก็ยาก

ขโมยออกมาได้เดี๋ยวจะขี่มอไซค์ไปรับ
รอมันหลับสนิทก่อนอ้าวหลับแล้ว อีกพักออกมาเลยนะ ออกไปไม่มีเน็ตแน่เดี๋ยวออกไป
นัดแนะกันไม่เจอไม่มีเน็ต ผู้ชายฝั่ง โอ้โห
นู้นก็บอกตอนไหนให้ขี่ไปรอเลยไหม นี่ประโยคเด็ดนี่คือเอาเยอะมา เอาเบอร์มา
เดี๋ยวโทรตาสายโว้ตาสายไหว คือคงรีบพิมพ์อะค่ะเดี๋ยวโทรแบบคงโทรใช้โทรศัพท์เอาเพราะว่า

นี่ฮะคุณผู้ชมฮะเป็นแชทนะครับที่พี่เอบอกว่าโอ้โหพอมารู้ความจริงเนี่ยมันรับไม่ได้จริงๆนะฮะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับญาติของฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็มาทวงสร้อยเพื่อจะเอามาคืนให้พี่เอ
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืน ตัวพี่เอก็บอกโอ้โห ผมเคยรักเขา เลิกกันไปครั้งหนึ่ง อืม
ผมยอมให้เขากลับเข้ามาในชีวิตเพราะผมยังเป็นห่วงเขา
แต่สุดท้ายนะฮะคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดตอนนี้ผมตัดสินใจฮะเดินทางไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
หายไปสองปีแล้วคราวนี้ญาติผู้ใหญ่เขาติดต่อกลับมา
บอกว่ามันเลิกกับไอ้คนนี้แล้วแล้วก็บอกว่าจะกลับมาหาผม
ผมก็บอกว่าก็กลับมาดิก็มาตัวเปล่าเลยนะไม่มีอะไรเลย
เสื้อผ้าผมก็ซื้อให้ใหม่หมดอะมาตั้งแต่วันพฤหัสอะ
แล้วพอเป็นเสาร์เสร็จปุ๊บใช่ไหมผมก็ถอดสร้อยแล้วก็เอาวางไว้ที่หน้ากระจก
หน้าโต๊ะเครื่องแป้งอะแล้วผมก็นอนหลับพอตื่นมาตีสองหายไปหมดเลย
เสื้อผ้าก็หายคนก็หายไปด้วยเมื่อก่อนน่ะอยาก
ทำจมูกผมก็ไปทำให้นะควักตังค์จ่ายทำให้เลยนะสองหมื่นกว่าบาทอยากจะไปสักคิ้วผมก็ผมก็จ่ายตังค์ให้นะเอาเอาไปทำเลยเขาเอาของผมไปเยอะแล้วรอบที่แล้วโอ้โหเอาไปเป็นบาทผมไม่ผมไม่พูดเลยแต่รอบนี้ไม่ได้แล้ว เออ ถ้าพี่เอครับ ถ้าสาวคนนี้มาขอคืนดีด้วยอีกเอาไหมครับ พี่เอบอกว่าเดี๋ยวเก็บสร้อย พี่ต้องคิดแล้วแหละ